แต่คนนี้ค่ะคุณแม่ยังแซ่บของเราคุณแม่สายสตรอง
แม่แพทย์นับประพาคุณค่ะ

ที่หลายคนโฟกัสก็คือหนุ่มคนนี้หนุ่มหนวดคนนี้แหละค่ะ
ก๊อตหวานใจคนใหม่ก็จะมีช็อตแบบสวีทเยอะมาก
เพื่อนก็แซวกันตลอดเวลา

เจ้าตัวก็บอกว่าเฮ้ยก็งงเหมือนกันนะ
เปิดช่องยูทูปมาก็สามปีแล้ว
แต่กลับมาดังอีกรอบคงเพราะว่าตอนนี้คนว่าง

ส่วนคลิปที่เห็นตอนนั้นน่ะถ่ายมาหลายเดือนแล้ว
แล้วตอนนั้นยังไม่ได้มีการคุยกับก๊อตเลยด้วยซ้ำ
เราไปถ่ายเราไปถ่ายกันเหมือนเสาร์อาทิตย์เราก็ไปกันเป็นแก๊ง
ยกกันไปทีสิบกว่าคนอะไรอย่างนี้
แล้วจริงคลิปพวกนี้คือถ่ายไปตั้งนานแล้ว
ตั้งแต่ยังเป็นเพื่อนกันยังเป็นแค่คนคุยกัน
คือพอเราแบบเราเปิดตัวว่าเรามีคนคุยนะ
ตั้งแต่คลิปแรกที่คุณคนนี้คุณก๊อตเขามาอยู่ในคลิป

มาตอนนี้คุณเขาได้คุยเขาก็ยังอยู่ในคลิป
แต่ก็คือก็ยังเป็นแค่คนคุยก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม
อ่าสรุปก็คือยังคงเป็นแค่คนคุยคุยกันอยู่

เพราะว่าตอนนี้คุณแม่ก็โฟกัสแต่เรื่องของน้องเรสกับครอบครัว
นะคะก็เอาใจช่วยคุณแม่ละกัน